คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็สะเทือนใจเหมือนกัน
คุณยายเนี่ยพาเอาหลานสาวสามคนอายุห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบ

แล้วคุณปวีนาก็ต้องพาไปแจ้งความเลยนะ
ที่ร้องเนี่ยคุณยายบอกว่าถูกสามีใหม่ที่อยู่กินกันมาสามปี

ปรากฏว่าตาเลี้ยงมาทำอนาจารย์
บังคับให้เด็กอมอวัยวะเพศแบบนี้
แล้วไม่ใช่ทำมาครั้งแรกนะคะทำมาหลายครั้งแล้วด้วย
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เป็นเดือดเป็นแค้นสิคะ
โกรธต้องรุมประชาธรรมตาเลี้ยงคนนี้เลย
เดี๋ยววันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราติดตามความคืบหน้ากันนะคะ
ไปติดตามจากคุณวีรยุทธ์ปรานี
รายงานสดมาจากที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
เชิญค่ะคุณวีรยุทธ์

คุณผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่ดูแลหอพักในที่เกิดเหตุ
ได้มีการให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะครับว่า
ถึงกรณีเรื่องที่มีตาเลี้ยงวัยห้าสิบสองปี
กระทำอนาจารย์ต่อหลานสาวทั้งสามคนนะครับ

ครั้ง แต่ก็ไม่ได้เอะใจว่าทะเลาะกันเรื่อง อะไรนะครับกระทั่งเมื่อวานนี้สืบทราบมาว่าคุณตาท่านนี้ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศแก่หลานสาวทั้งสามคน
ตัดสินใจพาคุณยายแล้วก็หลานสาวทั้งสามคนนั้น
ไปร้องเรียนต่อมูลนิธิปวีนา
เพื่อแจ้งความเอาผิดกับคุณตาท่านนี้ครับ

ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีครับ
พาหญิงวัยสี่สิบเก้าปีผู้เป็นยาย
เข้าแจ้งความต่อตำรวจสพคูคศจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อดำเนินคดีกับสามีอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งมีศักดิ์เป็นตาเลี้ยงนะครับหลังพบว่า
ล่วงละเมิดทางเพศหลานสาวสามคน
วัยห้าขวบหกขวบและเจ็ดขวบ

อยู่กินกับสามีมานานกว่าสามปี

และอาศัยอยู่ในห้องเช่าย่านคลองสี่แห่งนี้
โดยมีหลานสาวทั้งสามคนมาอยู่ด้วย

ที่ผ่านมาสามีชอบกินเหล้าจนเมาไม้

ทุกครั้งที่ทะเลาะกันก็จะไล่เธอออกจากห้อง
กระทั่งคืนวันอังคารที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา

ตอนนั้นรู้สึกสังหรณ์ใจและถามหลานว่า

โมโหจึงปลุกสามีมาสอบถามความจริง

ก่อนแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาคุมตัว
และให้ทีมกู้ภัยช่วยนำส่งโรงพยาบาล
ไปฟังเสียงคุณยายในบางช่วงบางตอนกันครับ
ทำไมเขาชอบไล่เราแล้วก็ขังลูกอยู่ในบ้านกันสี่คนทั้งที่ลูก ยังพูดอยู่ ยังไม่ได้นอนแต่ไม่ให้ลูกมาเปิดประตู
ด้านของนางน้ำอ้อยอาจคงหารผู้ดูแลหอพักแห่งนี้นะครับ
เปิดเผยว่าที่ผ่านมานั้นทั้งคุณตาและคุณยายเคยทะเลาะกันบ่อยครั้ง
กระทั่งวันเกิดเหตุได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกัน

จากนั้นชาวบ้านได้สอบถามหลานทั้งสามคนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ทั้งสามคนบอกว่าถูกคุณตาเลี้ยงกระทำอนาจารย์
พอคุณยายมาเห็นจึงเกิดการทะเลาะกัน
ที่ผ่านมาเห็นตาขังเด็กไว้ในห้องหลายครั้ง
แล้วก็ล็อกกุญแจทิ้งไว้ทิ้งให้ผู้เป็นยายอยู่ข้างนอก
และเธอยังบอกอีกว่าอาการบาดเจ็บของคุณตานั้น

ไม่ได้มาจากการรุมประชาธรรมของชาวบ้านแต่อย่างใดครับ
ในเรื่องคดีความนั้นพันตำรวจเอกเอกนิรุธวันสิริพักษ
ผู้กำกับ สภ.คูคตได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเฝ้า

เตรียมแจ้งข้อหาเอาผิดต่อคุณตาแต่

ตอนนี้คุณตาเลี้ยงยังอาการสาหัสอยู่

ล่วงละเมิดทางเพศกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็รอประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการสอบสวนเด็กพร้อมกับทางอายการ
สอบเด็กร่วมกับสหวิชาชีพต่อไปนะครับ
คือตอนนี้เด็กห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบ
อยู่ในความดูแลของมูลนิธิปวีนา
ก็พาน้องไปตรวจร่างกายแล้วที่โรงพยาบาลตำรวจด้วย
ส่วนมีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องประสานกับทางบ้านพักเด็กจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็สอบถามคุณยายว่าจะให้ทางบ้านพักเด็ก

หรือว่าคุณยายพอจะเลี้ยงดูไหวหรือเปล่าอะไร

ส่วนที่บอกว่าคุณตาเลี้ยงเนี่ย
ถูกรุมประชาธรรมจากชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

พอเรานำเสนอไปคุณผู้ชมดูก็อารมณ์เดือดค่ะ